รู้สึกว่าเออเปลี่ยนนี่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ

ข่าวลือออกมาเยอะเลยเนี่ย
ก็แสดงว่าสนิมมันต้องมีข้างใน
พลเอกประวิตรเสียสละตัวเองนะครับ
ที่จะ กลืนเลือดแล้วก็ พ้นจากครม.ไป
คนที่พูดตัวเองว่าไม่ออกเนี่ยแสดงว่า
เขารู้ตัวเองว่านายกไงก็ไม่กล้าปลด